เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงครึ่งที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ย่านเยาวราช หน้าโรงแรมชัยนาทาวน์ พระรูปหนึ่งนะคะคือถอดจีวรครึ่งบนนะคะ ครับ อ่า
แล้วก็ถือมีดไล่ทำร้ายร่างกายผู้ชายคนนึงจนเขาโอ้โหเลือดอาบถูกฟันเข้าที่หัว
จนต้องมีชายชาวต่างชาติมาช่วยแล้วก็นำตัวผู้ชายคนนี้ส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อน

คนมุงดูกันเพียบเลยอะแล้วพระก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นนะยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นอะ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวท่านจะเข้าใจผิดนี่นี่พระอยู่ตรงนี้
คือชาวต่างชาติเนี่ยเขาไปช่วยประคองคน เจ็บ อยู่ อ่า อันนี้คือคนช่วยใช่ถูก
เจ็บเนี่ยเลือดอาบเลยนะคะต้องเป็นภาพขาวดำเพราะว่าเลือดนองอาบหน้าเนี่ย
ชาวต่างชาติเข้าไปช่วยอยู่คือพระรูปเนี้ยลักษณะเหมือนคลุ้มคลั่ง
อันนี้ที่คนเขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่านะแล้วก็ใช้มีดไล่ทำร้ายคน
แล้วก็พระรูปนี้คือถอดจีวอนครึ่งตัวยืนถือมีดอยู่ที่ยืนนิ่งอยู่แบบนั้นนะคะ
ชาวต่างชาติคนนี้มาช่วยก็มาพยุงเพราะว่าคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยโอ้โหล้มลงไปเลยอะ
คนมามุงดูกันเพียบเลยอะ พระก็ไม่ได้หนีไปไหนก็ยืนอยู่ในจุดเกิดเหตุอะ
ตำรวจก็มารวบตัว นี่คือพระนะคะเดี๋ยวตำรวจก็จะมารวบตัวพระ นี่เดี๋ยวดูนี่
แต่พระเขามีคำชี้แจงเดี๋ยวรอสักครู่นะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่โมงครึ่งวันนี้ค่ะที่ถนนเยาวราช
หน้าโรงแรมชัยนาธาวผู้บาดเจ็บหนึ่งคนนะคะ
ก็คือผู้ชายในคลิปคนนี้แหละค่ะครับถูกมีดฟันเข้าที่คอแผลลึกเลย
แล้วก็ที่หัวด้วยที่หัวก็ถูกมีดฟันหลายแห่งนะคะ
นี่ตอนควบคุมตัวพระไป
คือคนเจ็บเนี่ยเขาก็ส่งโรงพยาบาลเลือดอาบทั้งตัวค่ะ
ร้อยตำรวจเอกอภิษฎหินเทารองสารวัตรจราจรสนพลับพลาชัย

ไปกับทางมูลนิธิป่อเต็กตึง
คนที่ได้รับบาดเจ็บชื่อว่านายนรินทร์อัครโช อัครโชติกะวนิชอายุสามสิบปี
ก็นำส่งโรงพยาบาลกลางอาการสาหัสนะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่และพลเมืองดีก็ช่วยกันจับกลุ่มนายนิวัฒน์ประจันตเสนอายุห้าสิบสี่ปี

จีวอนเปลือยครึ่งบนนะคะถอดจีวอนครึ่งบนออก
ก็นำตัวไปสอบปากคำที่สนพระพลาชัยสองนะคะ
จากการสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
ตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ยนะก็เป็นพระที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
แต่มากรุงเทพเพราะว่ามาจำวัดอยู่แถวจังหวัดนทบุรี
คนแถวนั้นเห็นพระรูปนี้บ่อยนะคะ
บอกว่ามาซื้อของแถวนี้บ่อยเดินอยู่แถวนี้แหละเดินมาหลายวันแล้ว
ก่อนเกิดเหตุตัวผู้ชายที่บาดเจ็บที่ถูกฟันหัวค่ะ ครับ
เดินมาขอเงินพระ แต่พระรูปนี้ เขาไม่ให้
แล้วผู้ชายคนนั้นก็เดินหายไป
จากนั้นผู้ชายคนนั้นก็เดินกลับมาหาพระอีกรอบ
แล้วก็เปิดกระดุมโชว์พระเครื่อง เต็มอกเลย
แล้วก็ท้าทายพระรูปนี้ว่าตัวเองหนังเหนียวนะ ฟันไม่เข้านะ
พระรูปนี้ก็เลยโมโหค่ะ เอามีดปังตอที่ซื้อมาทำกับข้าวอะค่ะ
หยิบออกมาจากย่ามพระเลยนะคะแล้วก็ฟันหัวผู้ชายคนนี้
ฟันต้นคอผู้ชายคนนี้จนอาการสาหัส
แล้วก็ยืนนิ่งอยู่แบบนั้นรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ค่ะ

ใช่ก็คว้ามีดจากแบบย่ามพระเลยอะ
เจ้าหน้าที่บอกว่านี่เป็นพระจริงนะคะ
ไม่ใช่คนแต่งตัวเหมือนพระนะคะเป็นพระจริง
ก็บวชเป็นพระเมื่อสามมกราคมที่ผ่านมา
ก็ต้องสอบพยานที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ ครับ
จากการตรวจสอบพระรูปนี้ก็ไม่ได้เมาอะไรด้วยนะคะ
ก็เลยแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

และพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

นี่เขาก็พาไปศึกใช่ไหม ค่ะ

แต่ถ้าเป็นลักษณะของการฆ่าคนตายเลยเนี่ย
อันนี้คืออาบัติประราชิกไม่ต้องจับศึกฮะพ้นจากความเป็นพระโดยปริยายไปเลย
แต่ว่าตำรวจเขาก็ยังไม่เชื่อเท่าไหร่นะคะ
เพราะว่าชาวเน็ตเขาแชร์ภาพพระรูปหนึ่งค่ะ
มีประวัติถูกจับเพราะว่าเป็นพระปลอมยืนบินทบาทอยู่แถวแถวนี้ค่ะ
แล้วก็มีมีดด้วยพกมีดเอาไว้ด้วยแล้วก็ชื่อเหมือนกันด้วยอะค่ะ
ชื่อเหมือนกันกับพระรูปนี้ด้วยค่ะ
ตอนนี้เขาเลยอยู่ระหว่างตรวจสอบประวัตินะคะว่ายังไงกันแน่
ก็เอาเป็นว่ามันมีเหตุอุกอาจแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ
เขาก็ตอนนี้สาหัสอยู่นะตามข่าวในขณะนี้ก็ต้องรอดูอาการกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ